เยอะมากเหมือนมีงานกระถิ่นที่นี่เลย

ที่กิ๊บกับบี้เนี่ยอยากจะแถลงข่าว
เพราะว่าเราต้องการที่จะ

คือเราไม่ได้บอกว่า

มันเป็นเรื่องที่น่ายกย่อง

คือกิ๊บจะบอกว่าทั้งหมดที่เราทำเนี่ย

ว่าเราทำผิดประเพณีไทยที่ดีงาม

เราเราไม่ได้ทำครบถูกต้องทั้งหมดนะคะ
ก็เราก็คงจะต้อง

ที่อาจจะทำให้ใคร

บางอย่างในสิ่งที่เราทำ

สำหรับเราแล้วก็ครอบครัวเรา

แล้วก็เราก็ต้องขอโทษด้วยถ้าเราทำให้
ไม่ถูกใจใครไปบ้าง

ก็น้อมรับคำติชม

นะคะก็คิดว่า

คือเราทำผิดขั้นตอน

เพราะว่าเราคิดมาอย่างดีแล้ว

เราพร้อม
ในด้านทั้งทุนทรัพย์

หรือว่าครอบครัวทุกอย่าง

แต่เราอาจจะทำไปไม่ได้ถูกต้อง

ซึ่งเราก็ต้องขออภัยไว้

เพราะว่ามันเป็นการรับผิดชอบอย่างหนึ่ง

เด็กหรือว่าใครที่ดู
จะรู้สึกว่าพอทำแบบนี้แล้วมันเป็นเรื่องที่ดี
คือเราไม่ได้บอกว่ามันเป็นเรื่องที่ถูกต้อง

แต่กิ๊บต้องขอขอบคุณทุกคนที่

แล้วก็เราก็ต้องคงไปสอน
ไปบอกต่อคนรอบข้างว่า

ซ้ำเติมหรือว่าพูด

เป็นเรื่องน่าอายทุกคนเลือกที่จะ
เอ่ยคำว่าแสดงความยินดีให้กับพวกเรา

มาพูดตรงนี้อันนี้กิ๊บพูดในฐานะ

ตามประเพณีไทยจริง ๆ คือ

ขอโทษญาติพี่น้องทุกคน

ได้เห็นจากโซเชียลครับบางคนเขียนมาว่าพลาด
ถ้าวันนี้ผมไม่พร้อม

คือสิ่งที่เราทำไปเรามีความตั้งใจอยู่แล้ว

และหนึ่งคือ ผมพร้อม ผมรู้สึกว่า

อยากจะมีอยากจะมีลูกสักคน
รู้สึกว่าถ้าเกิดมีสิ่งดี

ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาแสดงความยินดี ก็มี
และเข้ามาติก็มีนะครับ

ก็สิ่งที่วันนี้ที่เราทำไปคือเราสองคนรักกันจริง

เรารู้ว่าทุกคนทั้งติชมนะคะ
ทุกคนรักแล้วก็หวังดีในสิ่งที่พูดมา
เราก็เราก็รับฟัง

เพราะฉะนั้นใครที่ติมาเราเราไม่ได้รู้สึกว่า

เขาพูดในสิ่งที่ถูกที่ควรนะคะ

แล้วเราก็สัญญาว่าเราจะทำชีวิตเราที่เราเลือกเนี่ย

ไม่แบบไม่ให้ทุกคนผิดหวังอะไรอย่างนี้

แล้วก็คิดว่าบี้ทำหน้าที่ของลูกผู้ชายได้ดีที่สุด

ในสิ่งที่เขาเลือกที่จะทำแล้วก็ยอมรับ
แล้วก็เราไม่รู้สึกถึงการอยากจะปิดบังอะไรทั้งนั้น
เราไม่รู้สึกว่าการที่เราท้องมีลูกเราจะแต่งงานเป็นเรื่องที่น่าอาย
อันนี้หนูต้องขอพูดเลยว่าหนูไม่ได้รู้สึกอายเลย
หนูสามารถบอกทุกคนได้แล้วก็เดินไปทุกที่
เราไม่รู้สึกเลยว่ามันเป็นเรื่องที่ควรจะอาย

คือเรามีการวางแพลนไว้อยู่แล้ว

คือ อย่างอย่างที่วันทุกๆคนอาจจะได้ทราบว่าวันที่ผมขอกิฟเป็นแฟน

หลังจากนั้นผมก็ได้คุยกับกิ๊บแล้วว่ากลับมาเมืองไทย
อยากจะขอคุณแม่กิฟต์ ขอมั่นอย่างไม่ได้เป็นทางการนะครับ
เพราะว่าบี้เห็นทางครอบครัวทั้งสองฝ่าย

ก็รู้สึกว่า ก็อยากจะมีกิ๊บเป็นชีวิตคู่

เห็นไหมตั้งใจไม่ได้เลย ก็ ก็ก็คือ เขาก็ ตั้งใจไว้แล้วอะ

ก็รู้สึกว่า มันไม่ใช่คำว่าพลาด

คือเราตั้งใจว่าเราจะมีแพลนแต่งงานกัน ประมาณปลายปีหน้านะคะ

เรามีจองบ้านไปแล้วด้วยแหละจริงแล้ว

เพราะว่าแบบอาจจะต้องอยู่ใกล้กับคนในครอบครัวหน่อย
เราอยากให้ลูกเกิดมาในครอบครัวที่อบอุ่น
ทุกคนสามารถมาเลี้ยงมาเล่นกันได้อะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะต้องเปลี่ยนที่เพราะฉะนั้นการที่เรามีน้อง
หรือว่าเราแต่งงานเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่เราสองคนตกใจแต่หลายคนอาจจะตกใจเพราะว่าเราไม่ได้บอก เราก็เตรียมกันมาอยู่แล้วตอนนี้มันเลยกลายเป็นว่าทุกอย่าง มันแค่เร็วขึ้น จากปลายปีจากปลายปีอาจจะเป็น เนี่ยหกมีนาที่เราคิดกันไว้ไม่ใช่เพราะว่ากลัวว่าท้องจะใหญ่ขึ้นหรือเปล่าเลยต้องแต่ง
เปล่าค่ะไม่ใช่เลยมันไม่ใช่แบบนั้นเราไม่ได้อายเลยว่าท้องเราจะใหญ่ขึ้นกิ๊บอยากจะใส่โชว์ท้องมากแต่ว่าไม่มีใครให้กิ๊บใส่
คือมันเป็นไปไม่ได้แต่ว่าเราที่เราจัดขึ้นมาเร็วขึ้น
เพราะเราอยากจะมีแรงที่จะมีความสุขร่วมสนุกกับทุกคน
กับเพื่อนกับทุกคนที่มาในงานกับแขกผู้มีเกียรติทุกคน
ไม่ใช่ว่าเดี๋ยวพอท้องใหญ่ขึ้นแล้วเดี๋ยวจะแบบเหนื่อยอะไรอย่างนี้
เราก็เลยแค่เลื่อนขึ้นมาแค่นั้น
ครับแล้วก็ก็จริงที่วันนี้ที่ต้องแถลงก็คืออยากจะ ให้พี่ๆน้องๆทุกคนได้
คืออย่างเราเราก็ถือว่าไม่ได้ ป้องกันให้กับลูกของเรา
ก็คือเราไม่ได้ฉีดวัคซีนก่อนอะไรด้วยครับ มันเป็นอะไรที่มันก็มันก็เป็นผิด
มันก็ผิดด้วยแต่ว่าวันนี้โชคดีลูกของเราสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงมากครับ

กิ๊บไปอัลตราซาวด์มาครั้งหนึ่งแล้วตอนที่รู้ใช่ไหมคะ
ดิ้นเต้นเต้นเต้นตึงตึงตึงตึงตึงคิดว่าน่าจะได้เชื้อพ่อมานะ
น่าจะเป็นแบบนั้นก็เราก็รู้สึกแฮปปี้แล้วก็ยินดีมาก
แต่ว่าเราอยากให้ทุกคนพี่นักข่าวแล้วก็ประชาชนทุกคนได้รู้ความจริงจากเรามากกว่า

จัดการเองคือตอนแรกเนี่ยกิ๊บต้องบอกก่อน
หลายคนบอกเออไปนั่งหาความจริงปริศนาตามกันในไอจี

คือหนูเนี่ยเริ่มจากว่ากิ๊บเนี่ยไปตรวจ
เพราะว่าตอนแรกกิ๊บคิดว่ากิ๊บกลัวจะเป็นมะเร็ง

กิ๊บเป็นคนประจำเดือนมาไม่เคยปกติเลย
ครั้งที่ก่อนหน้าที่จะไปตรวจประจำเดือนก็มา

แล้วก็เหมือนแบบมีช่วงหนึ่งที่ประจำเดือนหายไป
ก็ไปตรวจแล้วเสร็จแล้วคราวนี้ก็เขาจะต้องอันเตอร์ซาวน์ดู

บอกว่าคุณหมอคะช่วยดูหน่อยว่าหนูท้องหรือว่าหนูเป็นมะเร็งคะ
คือท้องดีกว่าเป็นมะเร็งไหมคะอะไรอย่างนี้

พอคุณหมออันตราซาวน์ปุ๊บไม่ต้องคิดแล้วค่ะ
กุ๊บกิ๊บ

รู้สึกดีใจมากเพราะว่าจริง

ต้องบอกนิดนึงคนนี้งดหัวเราะค่ะคุณ

คุณต้องไม่หัวเราะค่ะ คุณ คือกิฟยี่สิบเจ็ดแล้วจะจะคืออีกไม่
ก็จะเลขสามแล้วแล้วกิ๊บเป็นคนที่อยากจะมีครอบครัวตลอดอยาก
เราไม่ได้นึกถึงว่าอุ๊ยตายแล้วชื่อเสียงของฉันจะเป็นยังไง

แล้วก็พอตรวจเสร็จฝากคันเลย
บอกคุณหมอคะช่วยดูแลหน่อยฝากเลยที่นั่น
แล้วก็ออกมาก็เลยโทรบอกบี้
ร้องไห้ ร้องไห้เพราะว่ากิ๊บเขาแบบ บอกว่าแบบลูกแข็งแรงมากเลย
ผมดีใจมากก็รู้สึกว่าเออมีลูกแล้วก็เหมือนมันโตขึ้นอะ
ก็รู้สึกว่ามีอีกสองชีวิตที่ผมต้องรับผิดชอบฮะ
ก็รู้สึกว่าโตขึ้นและดีใจ
ก็เราจะมีอ๋อครั้งแรกก่อนที่โบสถ์
เราจะมีแต่งงานที่โบสถ์นะครับเป็นวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมนะครับ
แล้วก็มีแต่งงาน ตอนสิบโมงค่ะ

ใช่วันที่ ยี่สิบสาม เสาร์ที่ ยี่สิบสาม โบสถ์อัสสัมชัญบางรักนะคะ

จะต้องเข้าโบสถ์ก่อนแล้วก็
เราอาจจะมีมีปาร์ตี้ที่ทะเลซึ่งตอนนี้เรากำลัง

แล้วก็แล้วก็วันที่ หก มีนาคมฮะจะเป็นงานแต่งงานของเรา

สวมแหวนแล้วก็ตอนเย็นก็มีปาร์ตี้ค่ะฉลอง
ใช่ส่วนที่ไหนนี่คร่าวน่าจะเป็นเบเนดิกนะคะ
เพราะว่าเราเราไม่ได้เชิญคนเยอะมากมายเพราะว่าเราอยากตอนนั้นหนูก็น่าจะแบบหลายเดือนแล้ว
แล้วก็ด้วยความที่เราอยากให้งานแต่งงานของเราเป็นแบบอบอุ่น
คนที่รักจริง ๆ ของเรามาอบอุ่นอะไรเงี้ยไม่ได้แบบคือหนูอยากสร้างแบบสไตล์แบบเพ้อฝันของ
หนูอะเนาะแบบเหมือนฝรั่งอะแบบคุณนีงดหัวเราะค่ะโอ้คุณหัวเราะไม่หยุดคือแบบอยากได้แบบอบอุ่นอบอุ่นฝรั่งฝรั่งอะไรง่ายๆสบาย

ก็คือช่วงนี้ก็รีบทำอะไร

แต่ว่าทุกอย่างก็ต้องจัดการนะครับ

แพลนปกติที่ทุกคนเขาชีวิตคู่แต่งงานกัน

ทุกคนเดี๋ยวมาทำอันนั้นให้อันนี้ให้
ก็ รับหมดเลยทุกอย่าง
โอเคมากค่ะอยากจะทำอะไรให้ด้วยความรัก

มาช่วยกันทำให้มันอบอุ่น
เราก็เลยแบบโชคดีที่เราไม่ต้องทำอะไรมากมาย
คือเราไม่ได้มีพิธีอะไรเยอะแยะขนาดนั้นนะคะ
ฝรั่ง

สายฝอเป็นแบบ

ใช่ครับก็น่าจะจัดในในสวนครับ
จะเป็น โล่งๆสบายๆนะฮะสวยๆ

แต่เราไม่ได้เราไม่อยากให้คนโฟกัสเรื่องนั้นเนาะ
เราอยากให้คนโฟกัสที่เรารักกัน
แล้วก็ความอบอุ่นอะไรอย่างนี้มากกว่า

แต่ว่าเราไม่อยากแบบเปิดเผยอะไรมากมาย

แล้วก็สร้างไปด้วยกัน
นี่คือสิ่งที่เราอยากให้คนดูตรงนี้

หนีอีกแล้วค่ะ ยังค่ะ

ผู้หญิงผู้ชายกระเทย

ไม่ใช่โทษทีโทษที

พี่บี้ได้ไหมคะ

กิ๊บไม่รู้เพราะกิ๊บไม่เป็นอะไรเลย

ไม่มีการอยากกินอะไรเป็นพิเศษ

ยิ่งพอรู้ว่ามีน้องก็ไม่เป็น
ค่ะ คนนี้อกหักคนนี้แบบ ไม่ไม่หรอกจริง ๆ ก็คือผมไปดูข้อมูลแล้วจริง ๆ คือเป็นห่วงแหละ มันเกิดจากการเป็นห่วงเกิดจากการแบบเป็นห่วงคู่รักอะไรอย่างเงี้ยคือทำให้เรา มัน
เกิดการอาเจียนเวลาเห็นอาหารได้กลิ่นอะไรอย่างเงี้ย เครียดเครียดเวลา แบบเขาจะเครียดเรื่องแบบ
ก็เลยส่งไปหาหมอว่าเฮ้ยสรุปแบบแพ้ท้องอาหารการกินอะไรเงี้ย

เรื่องอาหารการกินการดูแลตัวเอง
มันก็เลยต้องแบบปรับเปลี่ยนอะไรนิดนึง ครับ

ก็จะก็จะทำให้ทานก็
ก็ไม่ให้ขาดไม่ให้ขาดโปรตีนทุกอย่าง
พยายามทานคาร์โบไฮเดรตให้น้อยลง

แล้วก็คิดว่าแบบเออจะอะไรยังไง

ทุกคนเก็บ มาค่ะ เก็บมา เอา มา

เรื่องกินเรื่องอะไรทุกอย่างก็จะแบบจัดการอย่างดี
ก่อนหน้านี้ที่จะรู้ว่ามีน้อง
ก่อนที่จะแบบรู้ว่าจะใช้ชีวิตคู่
จะเป็นผู้หญิงที่จัดการตัวเองทุกอย่าง

แต่พอรู้ว่าจะเป็นครอบครัวแล้ว

กลายเป็นกิ๊บให้เขา
เป็นคนดูแลจัดการทุกอย่างหมดเลย
งานในอนาคตของน่าจะของกิฟต์น่าจะกระทบได้กระทบเยอะกว่า
เพราะบี้ไม่ได้ท้องบี้เลยจะไม่เป็นไร
หุ่นจะยังแซ่บแล้วก็บี้จะยังทำงานได้ปกติเหมือนเดิม
แต่ของกิ๊บนี่กิ๊บก็คงจะจัดตื่นนะคะจนคลอด
แล้วก็ ละครกิ๊บก็น่าจะถ่ายเสร็จ
น่าจะประมาณมีนาก็น่าจะเสร็จแล้วสองเรื่องที่กิ๊บถ่ายอยู่

แต่แบบพวกรายการอีเวนต์อะไรเขาก็คงยังออกได้
แล้วก็พอคลอดเสร็จแล้วน่าจะสักสองสามเดือน
ที่จะเราก็ค่อยทำงานต่อ
เพราะกิ๊บเป็นคนอยู่นิ่งไม่ได้คงต้องทำงานด้วยเลย
ไม่มีค่ะเพราะว่าละครใส่ชุดหนาฟูฟ่องเป็นแบบสิบเมตรมาก

นอกจากหน้ากิ๊บจะอืดขึ้นมากิ๊บก็เลยต้องพยายามให้ให้หน้ากิ๊บอืด
ช่วงถ่ายละครก็อ้วนอยู่ก็ไม่เป็นไร คนดี
คนดี เขาไม่ได้เรียกอ้วนเขาเรียกอวบ
ไม่เบรกไม่เบรกปกติแต่ว่างดลดผล
อะไรที่แบบปกติกิ๊บกระโดดเป็นลิงกิ๊บก็ต้องหยุดบ้างอะไรอย่างนี้
แล้วก็แบบต้องดูแลนิดนึงส้นทรงส้นสูงอะไรอย่างนี้
ก็ใส่พอแบบกรุบกริบเพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่เห็นหัวหนู
หนูก็ต้องมีใส่บ้างนิดนึง
ตอนนี้ถ่ายรักพลิกล็อกค่ะ แล้วก็ เล่ลับสลับร่างกับณเดชน์

ต่างคนต่างสักห้าหกเล่ม ห้าหกเล่มเอามาอ่านกันอะไรอย่างนี้

เปิดดูเป็นภาษาจีนหนูฟังไม่ออกหรอกหนูก็เลยไม่รู้
เขาก็จะฟังแบบว่าแบบเออมีคลิปมีอะไรใครสอนผู้หญิงมาพูดเรื่องลูกเลย

จะไม่ค่อยรู้เขาอาจจะรู้เยอะ
ตอนแรกเราไม่ได้อยู่ด้วยกันเราอยู่กันคนละที่
แต่พอหลังเนี่ยเดี๋ยวเริ่มจะต้องย้ายมา
ตอนนี้คือกิ๊บเขาก็ซื้อคอนโดเราอยู่คอนโดเดียวกัน
แต่ห้องกิฟยังไม่เสร็จเพิ่งกำลังจะเสร็จ ใช่ครับ ก็ช่วงที่ตั้งท้องก็จะได้ดูแลกันได้ แล้วก็

พอน้องออกมาแล้วเดี๋ยวจะย้ายไปอยู่บ้านกัน

อาจจะบ้านอาจจะแถวบ้านแม่ตอนแรกวางไว้ที่หนึ่งก่อน
แล้วคราวนี้มันเกิดพลิกแผนนิดนึง
เราก็เลยอาจจะต้องย้ายเป็นอีกที่หนึ่ง

เดี๋ยวเราอาจจะอันนี้ก่อนเพื่อให้ลูกเลี้ยงง่ายเติบโตแล้วนะ

เราก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยเอาตามที่เราชื่นชอบ
แต่ว่าตอนนี้คือเราต้องการให้ลูกออกมาโดยที่ทุกคนสามารถช่วยกันเลี้ยง

มีทั้งอยู่กับย่ากับยายกับพี่นะอะไรอย่างนี้

เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะต้องเลือกให้อยู่ใกล้ครอบครัว

เขารู้ตัวนะ
ก็ตอนนั้นก็ยังเป็นแบบพี่กุ๊บกิ๊บอยู่อะไรอย่างนี้

คือตอนนั้นเขายังมีแฟนอยู่อะ
เราก็ไม่รู้จักแล้วเราก็ไม่รู้จักเขา
แต่ว่าเราก็โอเคน้องคนนี้ชื่อนี้อะไรอย่างนี้

ก็ครั้งแรกที่บี้รู้สึกกับกิ๊บก็น่าจะเป็นรายการ
รายการตื่นตื่นมาคุยที่ผมมา
ก็รู้สึกรู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้แบบ

หนูว่าอะไรทุกคนบอกอะไรคืออะไร

รู้สึกว่าเขาน่ารัก

พอรู้จักกันแล้วก็รู้สึกว่าเขาเป็นคนดีมาก
เป็นคนกระตันอยู่ มากครับ

อยู่กับเขาผมได้รู้สึกได้รู้จัก
ความรักที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน

เอาเขามาเที่ยวไหมเขามาอยู่ด้วยกันไหม

เขาเป็นคนที่คอยเตือน
คอยดูแลผมได้

อะไรขนาดนั้น

วางสเปคไว้ไม่ได้หรอกคุณ

หนูแพ้ความดีของเขา

ไม่เคยยอมแพ้อะไรเลย

เรียกร้องอะไรเราจะ

เขามีเป้าหมายมายังไงตั้งแต่แรก

พยายามเขาเป็นผู้ชายที่ไม่เคยแบบ

เขาจะมีแต่แบบใจเย็นนะ

ขอพยายามได้ไหมลองปรับก่อนไหม
ทุกครั้งเขาจะเป็นคนแบบนี้เสมอ

แม่สอนเสมอว่าต้องเลือกคนที่ขยัน

หนึ่งอย่างคนที่เขารักเรามาก
แล้วเขาจะไม่ยอมแพ้ในตัวเรา

ความรักหวานชื่นในวันนี้มันอาจจะลดลดน้อยลง

เขาจะทำมันให้ดีแล้วก็ไปรอด

ก็จัดบททดสอบเขาหนักหน่วงเหมือนกัน

ก็ ทำตัวอิสระ ตลอดเวลา

เขาก็ให้เกียรติเราในทุกอย่าง

หรือว่าวิธีการกระทำของเขา

ซึ่งหนูรู้สึกว่า

ที่จะเป็นชีวิตคู่ของเรา
ไลฟ์สไตล์ของเราสองคนมันค่อนข้างที่จะแตกต่าง

เราก็เจออุปสรรคเยอะมาก

คืออย่างผมจะเป็นคน

ตั้งแต่คนนึงที่แบบมาจากต่างจังหวัด

แต่เขาเป็นชีวิตคู่มาตลอดก็จะ

ทำไมทำไมเรื่องตรงนี้

ทำไมเรื่องตรงนี้เราต้องเราต้อง

ก็กิฟสอนให้ผม

คุณคะงดเคลิ้มค่ะ ขอเรื่องระยะเวลาในการคบกันหน่อยหลายๆคน ก็คอมเมนต์เรื่องนี้ อืม ค่ะ
น่าจะเป็นแฟนปุ๊บมันก็คงจะสปาร์คกันติดเนอะ
มันก็เลยนะมันก็เลยเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาในวันนี้ที่เรามานั่งอยู่ด้วยกันนะคะ
คือทุกอย่างมันเป็นไปตามลำดับขั้นตอนของมัน
ซึ่งที่กิ๊บบอกแล้วไงว่าทุกคนสามารถหาความจริงทุกอย่างได้

ด้วยการที่กิ๊บอัพรูปวันละแปดสิบล้านรูปนั้น
ทุกคนสามารถไปหาความจริงได้จากในนั้นหมดเลย
ซึ่งทุกอย่างมันเป็นตามนั้นเลยค่ะ
ก็เราคบกันเป็นแฟนกันมั่นกัน
แล้วเราก็นั่นน่ะอืม
แล้วเราก็มากิ๊บไม่ได้พูดอะไร
กิ๊บก็แค่บอกว่ามันเป็นเรื่องที่ดีตบมือให้กัน
แล้วเราก็ปรบมือแสดงความยินดีให้กัน
เราก็เนี่ยเราก็มาจนถึงวันนี้
มันก็เป็นช่วงเวลาที่ ประมาณนึงแต่หลายคนอาจจะบอกคบกันสิบสองวิค
แต่เรากว่าเราจะยอมเป็นแฟนกันเนี่ยเราก็ทำความรู้จักกันมาถึงเจ็ดถึงแปดเดือน
ครับคือทั้งหมด แล้วก็กว่ากว่าที่เราจะกว่าทำความรู้จักกันอย่างใกล้ชิด เราก็รู้จักกันมาสามปีแล้ว
ซึ่งมันไม่ใช่คนอื่นคนไกลค่ะ
คือทั้งหมดมัน สิบเอ็ด เดือนที่ผ่านมามันแบบมันเกิดเรื่องราวหลายๆอย่างนะครับ
ก็จริงวันที่ขอเป็นแฟนที่เกาหลีผมก็รู้สึกว่าก็จะอยู่กับคนนี้ไปตลอดอยู่แล้ว
ก็เลยก็เลยบอกเขาว่าเออเดี๋ยวกลับไทยแล้วเดี๋ยวบี้จะขอมั่นกับคุณแม่นะคะอะไรครับ
แล้วเราก็เราก็เป็นคนที่ให้เกียรติผู้หญิงอยู่แล้ว

แต่ว่า สิ่งที่เกิดขึ้นบี้ขออนุญาตกิฟต์อืม
ขออนุญาตกิฟต์ครับว่าพร้อมหรือยัง
ตลกมาก คือเขาก็แบบ
คือเขาจะทำอะไรทุกอย่างเขาก็มีเตรียมไว้เขาก็แบบขอเขาก็แบบ
คือบี้เป็นคนรักเด็กเหมือนกิ๊บ
เขาก็พร้อมเขาจะพูดเรื่องครอบครัวตลอด

คือตลอดเขาก็คงรู้สึกว่าถ้าไม่อย่างนี้ก็คงปราบกิ๊บไม่อยู่
อะเนาะเขาก็คงคิดแบบนี้มั้ง
อะไรคุณกิมจิก็มาเหรอ?
ช่วยคิดคิดสิคิดไม่ออกเลยอะ
แต่คิดว่าน่าจะที่เกาหลีแหละ

หรือว่าอะไร หรือว่าเมียงดงอะไรอย่างนี้เขินเขิน

ก็แบบยังไม่รู้ว่าแบบที่ไหนอะไรอย่างนี้

ก็ยังไม่ได้แบบ ก็ยังไม่รู้ว่าจะยังไงดี
กิฟอยากให้ฝากขอบคุณใครที่เป็นกำลังใจให้คู่เรานิดนึง โอเคเอาพี่บี้ก่อน ก็ ขอบคุณแฟน

คือ คืออย่างแรกรู้สึกเลยว่า เรื่องเรื่องราวดีแบบนี้เกิดขึ้น
แต่ว่าอาจจะเป็นเรื่องที่ผมไม่รู้
อาจจะเป็นเรื่องที่เสียใจสำหรับแฟนคลับบางคนนะครับ
ก็ถ้าผมทำให้เสียใจผมขอโทษจริง
แต่ว่าสิ่งที่ผมเลือกวันนี้ผมมีความสุขมากก็อยากจะให้เข้าใจ
แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับที่เข้าใจและอยู่เคียงข้างมาตลอด ห้า ปี
ขอบคุณมากๆที่เข้าใจและรักบี้ดูแลกันมาตลอดนะครับ
แล้วก็ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่
คือวันแรก ผมเข้าใจว่า
ด้วยความที่เป็นคนจีนคือคุณพ่อคุณแม่ต้องไม่เห็นด้วย
กับเรื่องที่มันไม่ได้วางความพร้อม

และบี้ก็พี่ก็โตแล้วบี้ก็
บี้พร้อมที่จะรับผิดชอบบี้พร้อมที่จะก้าวขึ้นมาชีวิตอีก step หนึ่ง

บี้เชื่อว่าบี้เป็นหัวหน้าครอบครัว
ในครอบครัวที่ดูแลคุณพ่อคุณแม่อยู่แล้ว
ไม่ใช่ว่ามีลูกเพิ่มมาอีกคนนึงและผู้หญิงที่ผมรักอีกคนนึงผมจะดูแลไม่ได้
ก็ขอให้คุณพ่อคุณแม่ของกิ๊บ
และญาติพี่น้องทุกคนนะครับวางใจผม
ผมจะดูแลคลิปให้ดีที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้
และขอบคุณผู้ใหญ่ขอบคุณคุณกร
ขอบคุณขอบคุณทีมงานที่ support บี้มาตลอด ห้า ปีทำให้ผมมีทุกวันนี้
ผมจะตั้งใจต่อไป และวางแผนกับชีวิตวงการบันเทิงและชีวิตคู่และครอบครัวของผมให้ดีที่สุดครับ

คงต้องขอบคุณครอบครัวก่อน

ขอบคุณแฟนคลับกิ๊บเขาเข้าใจทุกอย่างอยู่แล้ว
เขาต้องเข้าใจตั้งแต่เขาเป็นแฟนคลับกิ๊บแล้ว
ไม่เคยทำอะไรให้เขาคาดหวังได้เลย
เขาก็จะแฮปปี้ทุกคนเป็นแฟนคลับที่น่ารักอยู่แล้ว

แล้วก็กิ๊บต้องขอบคุณพี่สื่อมวลชนทุกคน
แล้วก็ทุกคนที่อยู่รอบข้าง
รู้ว่าทุกคนบางทีก็มีข้อสงสัย
หรือว่ามีอะไรที่รู้สึกว่าเราทำไม่ถูกไม่ควร
แต่ทุกคนก็เลือกที่จะเอ่ยแต่คำดี
แล้วก็สิ่งดีให้เรา
ทุกคนมีแต่สิ่งดีให้กิ๊บมาตลอด
ตั้งแต่กิ๊บเข้ามาในวงการบันเทิง
จนวันนี้กิ๊บมีครอบครัว
ทุกคนแบบน่ารักมาตลอด
ก็ขอบคุณนะคะที่รักกันแบบนี้
แล้วก็มีแต่สิ่งดีให้กันแบบนี้
ก็ขอให้เอ็นดูหลานด้วยนะคะ
ดูทุกคนด้วยก็ขอบคุณมาก
พวกเรามีความสุขมากจริง
ไม่คิดว่าวันนี้จะมาถึงเร็วขนาดนี้
แล้วก็จะมีคนรักเรามากขนาดนี้

แล้วเราก็เลือกที่จะไม่ปิดบังอะไรทั้งนั้น
เพราะเรารู้สึกว่าเรามีความสุขมาก

แต่ผลที่ออกมาในวันนี้ทุกอย่างมันเกินคาดมาก

แล้วก็พี่วูดดี้เอ่ยทีมงานเอ่ยทุกคน

ขอบคุณจริงที่เลือกเอ่ยแต่คำดีแล้วก็ยินดีให้กับเรา
วันนี้พวกคุณทำให้เรามีความสุขมากจริง
ขอบคุณมากค่ะจริงๆ

ขอบคุณค่ะคุณขอบคุณค่ะทุกคน

งดใช้รูปหลังร้องไห้ได้ไหมคะ?